มีบ้านของคุณครูท่านหนึ่ง
เขาก็ทำพิธีทำบุญตักบาท

เพราะเขาบอกว่าเขาไปบนเอาไว้ที่คำชโนธ
แล้วก็คำขอสำริดผล
เขาก็เลยทำบุญเพื่อที่จะแก้บนด้วย

อยู่ดีมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น

อยู่ดีก็ตะโกนเสียงดังเลย

เป็นกิริยาที่ประหลาดมาก
คนที่อยู่ในพิธีเขาก็เลยเชื่อว่า

อ๋อ นี่ที่บ้านเลขที่ขออนุญาตบอกเลขที่บ้านนะคะ
ดีครับบ้านเลขที่หนึ่งสี่หกหมู่เจ็ดอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินครับ
บ้านของนายพานุพงศ์แสนกั้งค่ะเป็นครูชำนาญการพิเศษระดับแปด
มีแถมระดับแปด ใช่ค่ะใช่ค่ะโรงเรียนหนองโนวิทยาคมค่ะ
ที่จังหวัดกาลสินนะคะเนี่ยเสียงอย่างนี้ค่ะลองฟังดูก่อน
คนที่เขาเข้าไปจับแล้วอยู่ดีเหมือนกับร่ายรำขึ้นมาเอง
โดยไม่มีที่มาที่ไปครับเพราะว่าเนี่ยค่ะเขาทำพิธีบวงสวงกัน
เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที แล้วนายพานุพงศ์เมื่อสักครู่นี้ที่เป็นครูนะคะ อืม
ก็ตะโกนพูดจาเสียงแปลกแล้วมีผู้หญิงคนนึงประคองนายพานุพงศ์
เอาประคองไปประคองมาลุกขึ้นมารำแบบนี้ค่ะ ทีนี้หลายคนเลย
แล้วก็ลีลาการรำเหมือนงูเหมือนพญานาคเล่นน้ำนี่ครับ
แล้วก็มีการตะเบงเสียงตอบโต้กันไปมาค่ะสำเนียงก็ประหลาด
ไม่เหมือนภาษาคนคนที่อยู่ในพิธีเขาบอกแบบนี้นะครับ
แล้วยังไงต่อรู้ไหมคะพอร่ายรำกันเนี่ยหลายคนเลยนะ
หยิบขวดน้ำขึ้นมากรอกปากแล้วก็พ่นน้ำออกมาค่ะ
เหมือนพญานาคพ่นน้ำ เป็นสิบสิบคนทั้งชายหญิง อืม
เป็นสิบสิบคนจริงจริงหมอพรามผู้นำประกอบพิธีก็บอกว่า
ปู่พญานาคศรีสุโธเสด็จมาประทับร่างนายพานุพงศ์เจ้าของบ้าน ครับ
ย่าศรีปฐุมเสด็จมาประทับร่างของผู้หญิงเสื้อฟ้าเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็มีเหล่าบริวารจากเมืองบาดานคุ้มวังต่างทำให้ชาวบ้านที่มาร่วมพิธี
เกิดอาการอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะเป็นการสำแดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็น ครับ
นี่ผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งก็เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติกัน
ชาวบ้านที่มาร่วมพิธีก็ต่อแถวจุดทูปศักระอธิษฐานต่อหน้ารูปพญานาคที่ประดิษฐ์ขึ้นจากใบตองนะคะ
แล้วก็กราบขอพรปีใหม่ เนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
เพราะก่อนหน้านี้คุณครูพานุพงศ์เนี่ยเขาไปเหมือนกับไปบนนะคะให้กับลูกชาย
คือนายอัครเดชแสนกั้งให้เข้ารับราชการครูแล้วก็สอบได้จริง

บรรจุเป็นครูได้ค่ะก็เลยทำพิธีนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแก้บนนะคะ